เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
แล้วก็เสียชีวิตบรรยากาศนะครับในการ รวมนะครับ
ได้จัดสมุดลงนามให้แฟนบอลหรือว่าบุคคลทั่วไปครับ
ได้ร่วมแสดงความอาลัยให้กับคุณวิชัยประธานสโมสร
หลังจากที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุ

บริเวณใกล้กับร้านขายของที่ระลึกของสโมสร
ซึ่งก็เปิดให้ลงนามตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
เวลาแปดโมงจนถึงช่วงค่ำเวลาสี่ทุ่ม
ตามเวลาท้องถิ่นที่อังกฤษก็จะช้ากว่าไทยในเจ็ดชั่วโมงนะครับ
มีแฟนบอลจำนวนมากเข้าไปร่วมไว้อาลัยกันนะครับ
จากนี้ยังมีการเปิดเว็บไซต์ให้คนทั่วไป
ร่วมในการลงนามไว้อะไรผ่านทาง

ซึ่งแน่นอนครับหลังจากนี้นะครับ
ก็ยังมีการแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณวิชัยนะครับ
ในหลายช่องทางแล้วก็มีการยกย่องได้ว่า
วิชัยนะครับถือว่าเป็นประธานนะครับสโมสรที่เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย
ลองไปฟังเสียงของแฟนบอลบางส่วนกันครับ I can't get sleep over it. This means a lot to me. He did a lot for the club. And it's, I can't, can't, can't, to be honest, I don't know what to say, but I can't get over it even. And he's done since been.
ร้อมด้วยเบคก้าภรรยา ก็เดินทางไปวางพวงหรีดที่จุดอาลัยหน้าสนาม King Power ซึ่งศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะครับยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้ เพราะว่าเขารักทางสโมสรคนนี้มากนะครับ
แล้วทั้งคู่ก็ร้องไห้ออกมายังคงนึกถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันกระทันหันมากนะครับ
เกินกว่าจะทำใจแล้วก็ตั้งรับได้ทัน
ที่เลสเตอร์นั้นยืนยันผ่านสื่อโซเชียลทางการของทีมแล้วว่า

เป็นอีกหนึ่งคนดังที่โพสต์อะไรให้กับคุณวิชัย

เป็นภาพตราสโมสรเลสเตอร์ขาวดำนะครับ
พร้อมข้อความเสียใจมากที่ได้ยินข่าวเศร้า
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวตลอดจน

และบอกว่าคุณวิชัยนั้นเป็นเจ้าของทีมที่สุดยอด

ส่วนกวินธรรมสัจจานันท์พุทธศาสประตู
ทีมชาติไทยที่เล่นให้กับสโมสรโอเอชลูเวิล

ก็มีการโพสต์ภาพตัวเองลงนามไว้อาลัย
บริเวณจุดลงนามของสโมสรที่เปิดให้ลงนามนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกในเวลาเก้าโมง

ทีมจะเลื่อนเกมที่จะเตะกับทางลอมเมลในคืนนี้ออกไป
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับคุณวิชัยเช่นเดียวกัน
สำหรับโอเอสลูเวิลนั้นเป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับ
แล้วก็บริหารเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ